มีชาวบ้านเนี่ยไปเห็นศพของหญิงสาว
ค่ะ เกยตื้นอยู่ที่ชายหาด
นอนเปลือยกายเลยอะ อ่าไปดูภาพกันหน่อย
เจอแบบนี้เป็นใครก็สยอง น่ากลัวคุณดูสิ
มันไม่มีหัวน่ะ ไม่มีหัวด้วย สภาพ เปลือย กายด้วย เอากระสอบมาคลุมนะฮะ
คือลักษณะเหมือนตัวแข็งแล้วอะค่ะ

เลยต้องแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาตรวจสอบ

อ่าดูสิฮะ
คือเห็นแบบนี้ชัดเลยว่ายังไงก็เป็นผู้หญิงแน่นอน

ทีแรกก็แตกตื่นตกใจกันหมดเลย

ตกลงอ๋อกดได้เห็นไหม

ตุ๊กตายางครับทุกผู้ชมครับ

คือคนที่เขามาเจอเนี่ย

เพจชอบจังบางแสน
ตำเอาไว้ไอ้เต้าไตรร้ายขยะทะเลชิ้นล่าสุดตุ๊กกะตายางเกยหาด
อะไรก็เกิดขึ้นได้ ไม่รักน้องแล้วหรือไร เออเอาสิ บางแสน
นี่หาดวรรณภานะฮะหรือว่าหาดบางแสนล่างนี่หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่
นี่กู้ภัยต้องมานะอ่าเห็นไหม เออ มาเก็บน้อง
ที่จังหวัดชนบุรีนะครับทุกผู้ชมครับเทศกิจของเทศบาลแสนศุกร์เนี่ยมาเก็บไปเรียบร้อยแล้ว
อ่าคือชาวบ้านบอกว่าตอนแรกได้ยินข่าวก็ตกใจกันนั่นแหละ นะ
แต่ที่สำคัญก็คือเขาก็ไม่อยากให้มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะ
ไม่รู้ว่ามีใครเอามาทิ้ง หรือว่าถูกคลื่นซัดลอยมาจากไหนก็ไม่รู้ ค่ะ
สงสารเธอคนนี้จริง สงสารเขานะแล้วเดี๋ยวก่อนนะตกลงเขามีหัวไหม
ไม่รู้หัวหลุดไปไหน ผมก็ไม่สันทัดเรื่องนี้เลยไม่รู้ตุ๊กตายางมันมีหัวไหม
ไม่รู้เหมือนเอาโอ๊ยสงสาร เออเอ๊ะเขามีบ้านเรามันขายได้เหรอคะ แต่อันนี้มันไม่มีหัว
มันขายได้ไหม อ๋อเหรอแปลว่านำเข้า ไม่ได้นะ มันเป็นพวกอุปกรณ์อะไรนะ
เขาเรียกเซ็กทอยใช่ไหม ซึ่งมันจะมีกฎหมายในการที่จะควบคุมดูแลตรงนี้อยู่นะครับอ่าใช่